เรื่องของร่างทรงฤษีตาไฟที่พิการแขนขาลีบ
แล้วก็ถูกตั้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ

ในที่สุดก็ตรงกับร่างทรงคนนี้จริงนะคะ
จากกรณีที่มีผู้ปกครองของเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี
เขาพาลูกสาวไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองศรีสเกต
เพราะว่าถูกนายสุรสิทธิ์พลศักดิ์หรือร่างทรงปู่ฤษีตาไฟ

ข่มขืนภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกด
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
จนกระทั่งนายสุรสิทธิ์ไปมอบตัวตามที่เราได้นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้
ล่าสุดค่ะทางพนักงานสอบสวนได้รับผลตรวจ ดี เอ็น เอ
ที่ส่งไปตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสามจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งผล ดี เอ็น เอ เนี่ยระบุแล้วว่า
คราบอสุจิที่พบในกางเกงชั้นในของเยาวชนหญิง
ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของนายสุรสิทธิ์หรือว่าร่างทรงปู่ฤษีตาไฟ
และก่อนหน้านี้ค่ะแพทย์โรงพยาบาลภูสิงห์ก็แจ้ง
เรื่องผลการตรวจร่างกายเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีแล้วว่า
พบร่องรอยถูกร่วมเพศอย่างชัดเจนนะคะ
พนักงานสอบสวนเขาอยู่ระหว่างสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วนค่ะ
ก่อนที่จะมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็จะเตรียมสรุปสำนวนคดีส่งพนักงานอายการเพื่อส่งฟ้องศาล
ส่วนนายสุรสิทธิ์เนี่ยนะคะคนนี้เขาครบกำหนดฝากขังผลัดที่สองไปเมื่อวานนี้ค่ะ
แต่เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์นายสุรสิทธิ์จึงไปยื่นขอประกันตัวที่ศาลจังหวัดศรีสะเกษ
ตั้งแต่ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ซึ่งศาลจังหวัดศรีสะเกษอนุญาตให้ประกันตัวผลัดที่สามไปแล้วค่ะ